ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับคดีที่รอปภคนหนึ่งถูกฆ่า
แล้วก็เอาศพยัดกระสอบนะฮะ
เอาไปทิ้งไว้ที่ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียที่สมุทรปราการ
วันนี้ก็กำลังตามตัวคนร้ายกันอยู่นะครับ
โดยพลตำรวจรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

คดีคนร้ายฆ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เอาทิ้งไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ
โดยบอกว่าขณะนี้พบว่านายสมชายแก้วอ่อน
เป็นรอปภขององค์การทหารผ่านศึกที่หายตัวไปนะครับ
คนนี้นะฮะ คือผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะครับ
ฆ่าผู้ตายก็คือนายถาวรเขจรสาย
แล้วก็อำพลางศพยัดใส่กระสอบเอาไว้
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยเพิ่มเติมถึงข้อมูลของพนักงานสอบสวนนะครับ

นายสมชายไม่ได้กลับบ้านพักที่ย่านบางด้วน

ชุดสืบสวนจึงมั่นใจว่าขณะนี้นายสมชาย

เพราะทราบว่านายสมชายโทรศัพท์ไปบอกภรรยาที่อยู่ที่จังหวัดศรีสเกต
ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคนนึงแล้วก็ฆ่าเขา

แล้วจากนั้นไม่มีใครติดต่อได้อีกเลย
ทางเทคโนโลยีนะครับทางเทคนิคครับแล้วก็ทำให้ทราบว่าคนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อน แล้วก็ตอนนี้หลบหนีตามเราตามโดยกระชั้นชิดนะครับตอนนี้ก็ ทราบว่าน่าจะไปหลบหนีอยู่กับทางญาตินะครับที่ต่างจังหวัด นะครับคือไปอยู่กับลูกชายกับไปอยู่กับ ที่โคราชที่หนึ่งแล้วก็บ้านเดิมที่ศรีสะเกษ
เพราะคดีนี้จากการสอบสวนแล้วเป็นคดีบันดาลโทสะนะครับที่
ที่คนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อนเนี่ยเมาสุราอาละวาด
ครับแล้วก็มาเกะกะระรานนายถาวรผู้ตาย
ใครที่พบเห็นคนที่ลักษณะเหมือนกับผู้ต้องสงสัย
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็แจ้งตำรวจได้
ใช่ค่ะตำรวจบอกเลยว่าแจ้งข้อมูลได้ที่สพสำรงเหนือนะคะ
มีการให้หมายเลขโทรศัพท์มาด้วยเบอร์ง่ายก็คือ หนึ่งห้าเก้า
ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งไปได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ

ขณะที่ญาติของนายถาวรเขจรสายนะครับวันนี้ไปที่สพสำรงเหนือนะครับ
ไปขอเอกสารแล้วก็ติดต่อรับศพนายถาวรที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
พี่สาวของนายถาวรบอกว่าปกติแล้วนายถาวรไม่ค่อยพูดเรื่องที่ทำงานให้ฟัง
เนื่องจากทั้งสองคนก็อยู่กันคนละที่ด้วย
นายถาวรอยู่คนเดียวไม่มีครอบครัวอยู่ที่สมุทรปราการ
ส่วนญาติคนอื่นเนี่ยอยู่ที่กรสินนะฮะ
นิสัยของนายถาวรปกติเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูด

แต่ปัญหาเรื่องที่ทำให้นำไปสู่การเสียชีวิต
ก็พอรู้ข้อมูลมาจากที่ทำงานว่านายถาวรโทรศัพท์ไปฟ้องหัวหน้า
ว่านายสมชายแก้วอ่อนที่หายตัวไปเนี่ยชอบดื่มเหล้าขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยทำให้นายสมชายไม่พอใจแล้วก็มีปากเสียงกัน
พี่สาวของผู้ตายยังบอกว่าที่นายถาวรไปฟ้องหัวหน้างานก็เพราะว่า
เคยรับราชการทหารผ่านสนามรบมาทำให้ติดนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบ
ชอบบอกคนอื่นให้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้นายสมชายคงเกิดความไม่พอใจแล้วก็ทำร้ายแล้วก็ฆ่า
มั่นใจว่าคนก่อเหตุคือนายสมชายที่หายตัวไปอย่างแน่นอน
ด้านนายทองดาวงเสนาเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ
เขาก็มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
นายถาวรผู้เสียชีวิตกับนายสมชายผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยนะ
ล่าสุดก็คือหนึ่งตุลาคมค่ะหนึ่งตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่นายสมชายจะต้องเกษียณอายุงานพอดี
นายจ้างก็เลยบอกนายถาวรว่าไปบอกสมชายหน่อยว่าต้องเกษียณอายุการทำงานแล้วนะไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ

ยืนยันว่าไม่ยอมเลิกงานยังไม่อยากกลับบ้านไม่ยอมให้ใครเข้าเวรทำงานต่อด้วย อืม
ช่วงเย็นค่ะนายสมชายก็ไปซื้อเหล้ามาดื่มจนเมาทำลายข้าวของในบ่อบำบัดน้ำเสีย
นายถาวรก็เลยโทรศัพท์ไปบอกหัวหน้ารอปภให้หาคนมาช่วยกันห้ามก็เลยยิ่งทำให้นายสมชายไม่พอใจ
สองคนนี้เขาเลยมีปากเสียงกันนะคะระหว่างนายสมชายกับนายถาวรเนี่ยมีปากเสียงกันถึงขั้นชกต่อยกันด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ต่อยกันนัวเนียเชื่อว่านี่แหละน่าจะนำไปสู่การฆาตกรรมในครั้งนี้นะคะ
พอหัวหน้างานเดินไปถึงเนี่ยคือไม่เจอใครอยู่ที่ป้อมรอปภของบ่อบำบัดน้ำเสียเลยอะค่ะ
ตอนนั้นเพื่อนร่วมงานทุกคนก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าสองคนเขาก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันบาดหมางกันมาเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็เลยไม่มีใครสนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พอวันถัดมาเช้าวันที่สองตุลาคม
หัวหน้ารอปภบอกว่าอ้าวไม่มีใครมาทำงานเลยอะ ติดต่อใครก็ไม่ได้เลยอะมันผิดสังเกตมาก ครับ
ก็เลยออกตามหาจนกระทั่งไปเจอกระสอบสีน้ำเงินอย่างที่บอกค่ะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากกระสอบ
เรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเปิดดูอ้าวเป็นศพของนายถาวร

อยู่บ่อ ว่า สมชายเนี่ยเมาอารวาสทำร้ายข้าวของ
เรื่องคือล่าสุดนะก่อนที่เกิดเหตุ
สมชายก็เลยประสานต่อแจ้งเก้าห้าสายตรวจเมื่อวานเนี่ย
แต่ก็เมื่อวานเขาก็มาเก็บเอกสารช่วงบ่าย
ที่เราไม่เจอใครเลยนะนั่นคือล่าสุด
ก็ล่าสุดนะครับนายสมชายแก้วอ่อน
ก็ไม่ได้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยแล้วเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับเพราะว่า
สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับสารอนุมัติหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้น
หรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนะฮะ
ตำรวจกำลังลงพื้นที่ในจังหวัดที่คาดว่าจะไปหนีอยู่หนีไปกบดานอยู่นะครับ
ก็คือที่ศรีสะเกดแล้วก็นครราชศรีมานะฮะ
ก็ปมสาเหตุก็คงเป็นเรื่องที่มีปัญหากันนั่นแหละนะครับทะเลาะกันนะครับ
เนื่องจากผู้ตายเองก็เป็นอดีตในทหารเก่านะฮะมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตประจำวัน
ก็จะตรงข้ามกับนายสมชายที่เป็นเพื่อนรบพอด้วยกันที่จะชอบดื่มเหล้าเวลาทำงาน
ก็นำไปสู่สาเหตุการทำร้ายกันแล้วก็ฆ่ากันในครั้งนี้ที่ตำรวจเขาสรุปเบื้องต้นไว้นะ
ค่ะ อ่าก็นายสมชายก็หลบหนีไปแล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ
อย่างที่ตำรวจบอกว่าช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะรูปร่างหน้าตาเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้คุณผู้ชมดูไป